ถีบอกถีบหน้าทุ่มพื้นกระทืบซ้ำ
รุนแรงมากฮะ ทำกับผู้หญิง รุนแรงมากค่ะ

แล้วเธอก็ทนไม่ไหวจริงแล้วด้วยก็เลยไปแจ้งความ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะ
ครับ โอ้โห นี่คือ ตามถีบลงไปไปถึงในรถเลยนะคะ โอ้โฮ คุณ เออ
ใช่นะครับแล้วก็ตัวผู้ชายก็ตัวใหญ่นะผู้หญิงก็ตัวเล็กนิดเดียวเนี่ย
ตอนโดนทุ่มคือทุ่มแรงมากเลยนะคุณ
ใช่ค่ะ เห็นแบบนี้คุณผู้ชมหลายๆคนบอกว่าโอ้โหนี่มันเกิดอะไรกันขึ้นคะ
คนโพสต์เนี่ยนะเขาเขียนข้อความระบายความรู้สึกไว้ยาวเลยค่ะ
แต่ที่สรุปสั้นเนี่ยนะเขาบอกว่าบทเรียนราคาแพง
ฉันคือผู้หญิงคนนึงตัวน้อยที่ต้องมาเจอผู้ชายแบบนี้
ใครเป็นเพื่อนฝากสั่งสอนมันบ้าง
ลูกผู้ชายเขาไม่ทำกับเพศแม่รอบแรกถีบอกรอบสองถีบหน้า
จนจมูกสันหลุดอะคุณ เออแล้วเธอก็โพสต์ด้วยนะว่าที่ไม่สวนอะ
เพราะว่าสวนไปก็ไม่ไหวนี่ยังไม่นับรวมกับที่ทุ่มกับพื้น
เมาแค่ไหนก็ไม่ควรทำกับผู้หญิง
คนแบบนี้เสียดายเวลาที่คบคบมาทรยศเธอหนึ่งปีสี่เดือน
เธอก็ให้โอกาสแฮชแท็กฝากไว้ให้คิด
ทะเลาะกันแค่ไหนคุณคือผู้ชายอย่าเก่งกับผู้หญิง

ชอกช้ำไปหมดเลยนะฮะทั้งใบหน้าทั้งตัวนะคุณ

ตัวแดงเป็นรอยเป็นจ้ำแบบนี้เนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวติดต่อไปยังผู้โพสต์เธออยู่ที่เชียงใหม่
ตอนนั้นที่ผู้สื่อข่าวติดต่อไปนะคะ
เจ้าตัวไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์
บอกแค่ว่าตอนนี้ญาติญาติมารับเธอออกจากเชียงใหม่แล้ว
เพราะว่าญาติเห็นคลิปนี้แล้วก็กลัว

ส่วนฝ่ายชายที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นแฟนที่คบกันมาประมาณปีกว่า
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นที่ลานจอดรถ
ซึ่งทางฝ่ายหญิงที่โดนทำร้ายเนี่ยนะ
บอกว่าไม่ขอเอ่ยชื่อละกัน

เธอก็ไปแจ้งความกับตำรวจลงบันทึกประจำวันเอาไว้

แต่ไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับฝ่ายชายนะ
เธอบอกว่าที่ลงบันทึกประจำวันไว้
แค่ไม่อยากให้ฝ่ายชายมายุ่งกับเธออีก
แล้วก็เอาคลิปนี้มาลงเฟซบุ๊ก
บอกว่าอยากเตือนถึงผู้ชายทุกคน
ว่าเมาแล้วอย่าทำร้ายผู้หญิง

ตัวเธอได้รับบาดเจ็บตามร่างกาย

คือเป็นแผลตามลำคอตามใบหน้าฟกช้ำจากการถูกทุ่ม
แล้วสันจมูกเธอหลุดด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่จริงแล้วนอกจากลงบันทึกประจำวัน

เพราะว่ามาทำร้ายกันแบบนี้นี่มันไม่ได้